คุณผู้ชมค่ะสงกรานปีนี้อย่างที่รู้กันอาจจะไม่ได้สาดน้ำเหมือนปีก่อนที่ผ่านมา
แต่เรายังได้รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ขอพรเป็นสิริมงคลกันได้แน่นอนนะคะ
พี่วงการดาราของเราก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือกันเหมือนกัน
บอกว่ายิ่งเทศกาลแบบนี้ต้องขอสิ่งดีให้เข้ากับตัวเองจะได้เจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ
นุ้ยเชิญยิ้มค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่หลายคนยกให้ว่า
พี่ยังไม่ได้แก่หรอกนะแต่ให้พี่เนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการตลกกันไปเลย
รุ่นน้องขอถือโอกาสดีนี้มารดน้ำดำหัวขอพรจากพี่นุ้ยกันเยอะเลยค่ะ
พี่บอลเชิญยิ้มพี่เน่งเหม่งจ่ายรวมไปถึงน้องในทีมนะคะ
นุ้ยเองก็อวยพรให้น้องบอกว่าให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง
เห็นภาพแบบนี้แล้วชื่นอกชื่นใจนะคุณ
คือพี่ตลกเนี่ยเวลาออกรายการหรือว่าเล่นมุกเฮฮากันเนี่ย

แต่เบื้องหลังเนี่ยเขาเคารพนับถือกันแบบนี้น่ารักจริงนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะลุงรงแห่งเมืองโพธารามของเรานั่นเองนะฮะ

คองเนี่ยก็คือภรรยาของลุงไซนะฮะ
ไซเป็นผู้ใหญ่ที่มีพระคุณกับลุงรงมากเลยค่ะ
เพราะว่าในคลิปนี้ลุงรงเล่าให้ฟังว่าลุงไซเนี่ยเคยช่วยชีวิตลุงรงนะ
ครั้งหนึ่งที่ลุงรงเองเนี่ยเคยจมน้ำตอนนั้นเนี่ยเกือบตายนะ
ไซเนี่ยคว้ามับคว้าได้ทันเลยค่ะไม่งั้นก็ไม่มีจตุรงค์ในวันนี้แน่นอน
ปีใหม่ไทยแบบนี้ลุงรงก็เลยขอเข้าไปรดน้ำขอพร
เป็นสิริมงคลกับชีวิตนั่นเองนะคะ
ต่อกันที่นักร้องสาวยอดกระตันยูจ๊ะนงพนีค่ะ
ถือโอกาสนี้ฉลองวันคล้ายวันเกิดให้คุณแม่ไปด้วยเลย
มีเค้กก้อนโตมาแฮปปี้เบิร์ตเดย์พร้อมหน้าครอบครัวกันด้วยนะคะ
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการต่อทรัพย์
เขาถือไงให้เงินคุณพ่อคุณแม่เป็นสิ่งที่สาวจ๊ะเขาทำมาตลอดเลย
ต่อจะให้มีงานเยอะหรือช่วงไหนงานแทบไม่มีก็ไม่เป็นไร

ให้พ่อให้แม่ตลอดเลยนะคะดูแลได้ดีสุดเลยนะคะ

ขอพรคุณพ่อคุณแม่พรที่ดีที่สุดเนี่ยพระในบ้านนี่แหละคุณผู้ชมนะ
พร้อมกับประพรมน้ำให้เย็นฉ่ำชื่นใจกันทั้งครอบครัวเลย
ก็ถือโอกาสอวยพรคุณพ่อคุณแม่เป็นภาษาอีสานบ้านเกิดไปด้วยนะ
บอกว่าขอให้อีพออีแม่แข็งแรงแข็งแรงอยู่กับลูกไปนานเด้อนะคะ
อยู่โดนนะฮะแล้วก็ไม่ต้องทำงานหนัก
เพราะว่าลูกชายคนนี้จะเลี้ยงดูพ่อกับแม่เองค่ะ

ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยค่ะน้องมินพิชยานางเอกคนสวย
ขอกราบขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยเหมือนกัน
คุณพ่อเนี่ยก็เอ็นดูเอ็นดูนะคะค่อยอวยพรลูกสาว
แล้วก็ลูบหัวไปด้วยความรักเป็นภาพที่อบอุ่นมากเลยนะ
ช่วงนี้หลายบ้านก็อาจจะได้เดินทางกลับไปอยู่ต่างจังหวัด
อะไรกันก็ขอให้แฮปปี้ทุกบ้านนะคะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
กินอาหารอิ่มอร่อยที่บ้านก็แฮปปี้แล้วนะคะ